ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ชาวบ้านที่ลบบุรี
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืน
เพราะว่ามีข่าวเรื่องกระสือออกอารวาส

คุณผู้ชมส่งมาบอกก่อนแล้วข่าวนี้คุณพ่วงบอกว่าไงรู้ไหมคะ

ขอให้กระสือมีที่อยู่ในสังคมบ้าง

มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา

นี่มีแต่หัวกับไส้ลอยมา

มันก็เริ่มมาจากเมื่อช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวบ้านนะครับในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะฮะ
โดยเฉพาะลุงวิเชียนดวงเกตอายุเจ็ดสิบปี
เป็นชาวบ้านตำบลบ้านเบิกนะฮะ
บอกเจอกระสือตอนตีหนึ่ง
ของคืนวันที่สิบสามตุลาคม
มันจะเข้ามากินเป็ดกินไก่อะไรที่แกเลี้ยงเอาไว้
ออกไปเจอเนี่ยถึงขั้นแบบจะเอาเสียมไล่ตีเลยด้วยซ้ำ
ถามไปถามมาเอ้ามีชาวบ้านที่หมู่บ้านอื่นก็เจอเหมือนกันนะ
อย่างน้องปันหรือว่าวีนาแม่ลูกอ่อน

เห็นกระสือมันอาจจะมาหารกหาอะไรแบบกินแถวบ้านของเธอเหมือนกัน
เพราะว่าเธอมีผ้านามัยเปื้อนเลือดที่แบบทิ้งเอาไว้ด้วยใช่ไหม
คุณแม่เพิ่งคลอดก็มันจะมีพวกลงพวกเลือดอะไรที่ช่องคลอดออกมาอยู่ ค่ะ
แล้วเจอเนี่ยตัวคล้ายกับที่ลุงวิเชียนเจอเลย
เป็นกระสือแก่ ผมงอกนะฮะ
ทีนี้ มันก็มีการพูดคุยกันไปจนเอาเป็นว่า
ในพื้นที่ ตำบลโพตรุอำเภอเมืองลบบุรีนะฮะ
แล้วก็หลายตำบลของอำเภอเมืองลบบุรี
กินไปถึงพื้นที่ตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีเนี่ย
เขาก็บอกว่าคนนู้นก็เจอคนนี้ก็เจอคนนั้นก็เห็นคล้าย
หลายพื้นที่เลยที่เจอเจอเจอกันมาเนี่ย
ลือกันมาจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อย่างลุงวิเชียนบอกเจอเนี่ยแบบเป็นกระสือที่แบบเป็นผู้หญิง

วันที่แกเจอเนี่ยแยกเขี้ยวใส่ก็มีนะฮะ
โดยเจอครั้งแรกเนี่ยเจอช่วงกลางดึก
ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แล้วมาเจออีกครั้งก็คือช่วงตีหนึ่งของวันที่สิบสามตุลาคม
ติก็ลงพื้นที่ไปนะสองวันสองคืนนะฮะ
ล่าสุดวันนี้ดูเหมือนจะได้คำตอบแล้วนะน้องมิ้น
ว่ามันอาจจะไม่ใช่กระสือ
มันอาจจะเป็นขโมยที่มันแอบไปลักขโมยพวกเครื่องสูบน้ำหรือว่าข้าวของ
ชาวบ้านตอนค่ำคืนหรือเปล่า อาศัยจังหวะแบบเนี้ยยิ่งข่าวลือบอกเป็นกระสือกระสือชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนใช่ไหม มีเครื่องสูบน้ำชาวบ้านหายด้วย นี่ภาพนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไร อืม

พื้นที่บ้านเบิกนะฮะกำนันเพ็ญพิสุทธิ์เหล็กไหล ขออภัยครับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะฮะในตำบลโพตุอำเภอเมืองลบบุรีนะฮะ ผู้ใหญ่
สุดเหล็กไหล ไปเจอหน้า
กากนี้นะฮะ นี่ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์นะฮะที่ติไปคุยด้วย
นี่เอาหน้ากากเนี่ยที่เคยเจอเนี่ยแล้วเจอตรงจุดริมถนนตรงนี้เนี่ย
เอามาให้ติดูว่าเคยเจอตรงนี้นะแต่ผู้ใหญ่เก็บไปแล้วนะ

อ่าคือไล่ไปอย่างนี้ฮะ ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์ เป็น หลาน ของ ลุงวิเชียน
อ่า นี่นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยผู้ใหญ่เป็นวิสุทธิ์บอกพอช่วงเนี้ย
ลุงเชียนแกบอกว่าแกเจอกระสือใช่ไหม

ก็เลยมาย้อนคิดดูว่าลุงเชียนก็เคยเจอครั้งหนึ่งเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายน
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งนะช่วงเดือนกันยายนเนี่ยผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์บอกว่าจำได้
นะฮะ ที่ลุงเชียนบอกมาเจอสองรอบแล้วก็สงกระสือไล่ตามจับจับไม่ทันเนี่ย
เป็นกระสือแก่ผมงอกเนี่ยเขียวขาวเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยตอนเช้านะฮะ
เพราะว่าบ้านของผู้ใหญ่เพ็ญวิสุทธิ์เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของลุงเชียนเนี่ย
แค่ สองร้อยเมตรนะฮะ ลุงเชียนเนี่ยเป็นน้าของผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์
มีอยู่ช่วงเช้าวันหนึ่งช่วงกลางเดือนกันยายน
ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์จำได้วิ่งออกกำลังกาย
แล้วมาเจอหน้ากากเนี่ยถูกทิ้งอยู่ริมถนน
เห็นว่าเออมันยังสภาพดีอยู่ไม่รู้หน้ากากของใคร
ก็เลยเก็บเอาไปวางเอาไว้ที่บ้าน ช่วงกลางเดือนกันยายนเนี่ย
ยังไม่รู้นะว่าลุงเชียนเนี่ยแกเจอกระสือ
จนมีคนที่บ้านอยู่ติดกับลุงเชียนเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ค่ะ
ว่าลุงเชียนเนี่ยเจอกระสือ อ่า นี่ฮะ
ผู้ใหญ่ก็เลยเริ่มมาต่อจิ๊กซอว่าเอ๊ะ หรือมันจะคือหน้ากากชิ้นนี้หรือเปล่า
เพราะว่าผมก็ดูคล้ายสีดอกเหล่าแล้วก็แยกเขี้ยวด้วย
ใช่แล้วลุงเชียนแกบอกว่ากระสือที่ลอยมาแถวไอ้ล้าวเป็ดล้าวไก่อะไรของแกเนี่ย
พอแกเห็นเนี่ยมันลอยไปทางทิศทางบ้านของผู้ใหญ่เพ็ญวิสุทธิ
อ้าวนี่ไง อืม อยู่ห่างกันแค่สองร้อยเมตร
ที่สำคัญนะฮะคือในช่วงที่เกิดเหตุลุงเชียนเจอกระสือเนี่ย
มีชาวบ้านในพื้นที่ตะบนบ้านเบิกเนี่ยมีเครื่องสูบน้ำหายด้วยนะฮะ
อ่ามันก็เลยเอ๊ะจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า คนร้ายเนี่ย
มันมาขโมยของของชาวบ้านขโมยเครื่องสูบน้ำออก
ขโมยของยามค่ำคืนแล้วก็ใส่หน้ากากมาเพื่ออำพลางใบหน้า
แล้วพอชาวบ้านไปเห็นก็นึกว่าเป็นผีนึกว่าเป็นกระสือ
อ่ามันก็เลยได้ได้ทีเลยทีนี้ ค่ะ
เราคิดว่าน้าเชียนน่าจะไม่ได้โกหก อ่าเท่าที่เราเจอหน้ากากนะ
เราคิดว่าน้าเชียร์นะไม่ได้โกหกหรอกแกคงเห็น แบบเหมือนวันคนไปขโมยของแกหรือเปล่า
ใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วทำให้แกตกใจคิดว่าเป็นผี
แล้วแกก็พูดมาตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากไปคัดค้านความเชื่ออะไรของแกนะ
ที่แกพูดแต่เราอะคือเรามองเห็นว่าเอ้ยเรื่องอะ
เราเจออันนี้โดยบังเอิญที่มันเชื่อมต่อกับเรื่องที่แกพูดมาว่าเจอหน้ากาก
ผีอันนี้เราก็เลยคิดว่ามันเป็นคนไปขโมยหรือเปล่า
มันทำให้แกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผีอะไรประมาณนั้น แต่มันลอยได้
ก็เนี่ยประเด็นเราไม่รู้ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าอันเนี้ย ขโมยมันจะลอยได้
แล้วแต่จินตนาการแล้วเราก็เลยจบเพราะเราหนึ่ง คือมันแล้วแต่ความเชื่อ
ส่วนบุคคลนะใครจะเชื่ออะไรก็เชื่อไปแต่เราอะเราก็เราก็ใช้เหตุใช้ผลอะไรประมาณนี้
นี่ผู้ใหญ่เพ็ญวิสุทธิ์นะฮะเป็นญาติกับลุงเชียนนะอ่า
ลุงเชียนเป็นน้าของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เลยเรียกน้าเชียน ค่ะ อืม
ลุงเชียนเนี่ยบ้านแกอยู่ตำบลบ้านเบิกนะ แต่ผู้ใหญ่เพ็ญวิสุทธ์เนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดของตะบนโพตุ ห่างกันแค่สองร้อยเมตร
มันเลยคนละตำบล แต่ความจริงเนี่ยใกล้กันนิดเดียว ค่ะ
อันนี้ที่ผู้ใหญ่บอกนะผู้ใหญ่ก็เลยต่อจิ๊กซอว่าคืนนั้นเนี่ยแหม
ที่ลุงเชียนเจอเนี่ยคนร้ายมันไปขโมยของชาวบ้านมันวิ่งหนีมาแล้วมัน
วิ่งหนีมาทางแถวนี้มันเลยถอดหน้ากากทิ้งหรือเปล่า ลุงเชียนเลยคิดว่าเป็นกระสือ
นิติก็เลยลองเอาหน้ากากเนี่ยมาดูหน่อยนี่เห็นไหมฮะพี่ผู้ใหญ่ไปเจอมาหน้ากากนี่เป็นแบบนี้นะฮะ
หน้ากากยางนะมีรูของลูกตารูจมูกนี่มีปากนี่เห็นไหม
ผมสั้นออกสีเขียวงอก ติบอกใส่ใส่ได้แต่หายใจลำบากมาก
แต่มองเห็นชัดแจ๋วเลย ทีนี้ถ้าย้อนไปฟังคำสัมภาษณ์ของลุงเชียน
ลุงเชียนบอกเจอเนี่ยตีหนึ่งวันที่สิบสามนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือกลางเดือนกันยายน
หน้ากากเนี่ยที่ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์เจอก็คือช่วงกลางเดือนกันยายน ค่ะ
วันรุ่งขึ้นตอนเช้ามืดที่ลุงเชียนแกเจอกระสือครั้งแรก มันก็เลยไม่รู้ว่า อ้าว
ถ้าเป็นกระสือครั้งแรกกลางเดือนกันยายนที่ลุงเชียนแกเจอแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่
พิสุทธิ์ที่เป็นน้าเนี่ยที่เป็นหลานเนี่ยมาเจอหน้ากากอันนี้
เออมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะสวมหน้ากาก มาไล่ขโมยของชาวบ้านแล้วก็วิ่งหนี
ใช่แล้วยิ่งกลางคืนมันมืดอะค่ะมันเห็นแว๊บไปแว๊บมามันก็ดูไม่ออกอะ
แต่ อืมไอ้คืนวันที่สิบสามตุลาคมอะค่ะช่วงตีหนึ่งอะอืม
ที่ลุงเชียนแกบอกแกเจออีกอะค่ะอันนี้กระสือหรือหรือหน้ากาก
หรือว่าคนร้ายมันก็ยังมีหน้ากากอยู่อีก เออนั่นน่ะสิ
มันเห็นว่าชาวบ้านยังลือเรื่องกระสือกันอยู่ไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน
มันก็เลยออกอารวาสอีกใส่หน้ากากไปอีกแล้วลุงเชียนก็ไปเจออีกรอบนึงหรือยังไง
อืม คือเรื่องนี้ค่ะคุณพิษณุประพาธานานันต์ในอำเภอเมืองลบบุรี
นี่ไปถึงในอำเภอแล้วนะครับเรียกให้คุณเพ็ญพิสุทธิ์หรือว่าผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์
ไปพบหน่อย สอบถามข้อเท็จจริงแล้วสุดท้ายนายอำเภอเป็นคนออกมายืนยันนะคะว่าอืม
ว่าก อืม ระสือที่เจอไม่ใช่เรื่องจริง จากการลงพื้นที่ตรวจสอบช่วงกลางคืนเนี่ย
จะเห็นแสงไฟฉายติดหัวของชาวบ้านที่มาส่องกบส่องเขียดหาปลา
หรืออาจจะเป็นตะเกียงไล่นกที่มีดวงไฟเป็นสีแดงค่ะ

ชาวบ้านคนไหนจับโจรสวมหน้ากากได้

คุณติก็เลยพี่ติก็เลย

แล้วไปยืนในที่มืดลองดูไง
ก็นายอำเภอบอกว่ามันอาจจะเป็นไฟส่องนกส่องกบส่องอะไรใช่ไหม

เอาไฟกล้องสอดไว้ที่หน้าอกแล้วเปิดไฟ
ดูสิคะเหมือนไหมคะพี่อุ๋ย
ทางขวาเนี่ยไหนขอดูแบบ

แต่มันก็ถ้าแต่กลางคืนดึกก็น่ากลัวนะ
เจอกลางคืนดึกมันคงน่ากลัวแหละแต่ถ้าถามว่าเหมือนกระสือไหม

นี่มีการเอาไฟฉายสอดเข้าไปในหน้ากากแล้วเปิดไฟ

พอเอาไฟสอดเข้าไปในหน้ากากไหนดู

อันนี้พยายามอยู่เนอะนี่ยังอยู่ที่เสื้ออยู่ใช่ไหม
ติก็พยายามมาก
ไม่ถึงยังขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้นี่ยังอยู่ในเสื้ออยู่เลยพี่ติ
เพื่อท่านผู้ชมไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์

แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้นะทุกผู้ชมครับ
คือกระสือก็ยังจับไม่ได้

เห็นไหมหน้ากากมันดูเป็นสีแดงเห็นไหมพี่อุ๋ย
แล้วถ้าอยู่อย่างนี้เราเดินไปเดินมาเหมือนลอยไหม

แต่ทั้งสองอย่างนี้ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะ
คือกระสือที่ชาวบ้านบอกเจอเนี่ย
ยังจับไม่ได้ยังไล่ไม่ทันนะยังไม่เจอนะ

และเจ้าของหน้ากากไอ้โจรที่ใส่หน้ากากเนี่ย

ในอำเภอเนี่ยบอกถ้าใครจับโจรสวมหน้ากากได้

ส่วนคนที่เขาดูข่าวของเราใช่ไหมไทยรัฐนิวโชว์
เขาบอกใครจับกระสือได้เขาให้แสนนึง

เพราะว่าอยากได้เงิน เอาทั้งสองอย่างเลย โจรก็จะจับค่าหัวก็จะเอากระสือก็อยากได้เนาะ นี่ตอนที่มาทดลองอันนี้ แม่
พาลุงวิเชียนมาให้ดูด้วยนะคะลุงวิเชียนก็ยืนยันพี่อุ๋ย มันไม่ใช่กระสือที่ ใช่ไหมลุง
เจอไอ้หน้ากากมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ รูปลักษณ์หน้าตาฟันผมไม่เหมือนกันเลย คือไอ้ตอนที่เอาไฟส่องในหน้ากากสีมันอาจจะเหมือนแต่มันไม่ใช่อะ เพราะกระสือที่ลุงเจอมันลอยสูงกว่านี้ มันไม่มันไม่ใช่นะ อืม
ใช่โจรใส่หน้ากากผีมาขโมยของแน่ๆ การที่นายอำเภอและผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันคือโจรใส่หน้ากากอะทำแบบเนี้ยลุงก็ดูเหมือนเป็นคนหลอกลวงลวงโลกอะสิ
ลุงเสียใจเหมือนกันนะนี่ถ้า

คนกับคนหลอกผีแล้วอะไรกลัวอะไรกว่ากัน

สุดท้ายอยากยืนยันกับในอำเภอกับทางผู้ใหญ่
ที่เขาออกมาแถลงยังไงว่ามันไม่ใช่กระสือ

มันก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยแบบเอามาแบบเหมือนมาโยนให้เฉยๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ เหมือน เหมือนกับ ทำอย่างนี้มันเหมือนกับเราเนี่ยเป็น หลอกลวงหรือว่าไงครับ นั่นแน่ ก็ใช่ใช่ กังวลไหมกังวลกระแสตีกลับไหมครับคุณลุง ไม่กลัวเลยกระแสตีกลับนี่เราไม่ได้กลัวอะไรเลย ต่อไปเราจะตั้งหน้าตั้งตาจับกระสือเพื่อ
ป่องเขาบอกว่ามันไม่มีโอกาส

คุยได้ไหม
ข้างหลังนั้นอะไรคะยิ้มหวานเชีย

อีกนะเดี๋ยวหาว่าเป็นโจรขโมยเครื่องสูบน้ำนะ
เมื่อกี้ลุงเชียนบอกว่าวันนี้ก็ได้คุยกับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีแล้วก็

วันนี้ไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยกันไง

คือพี่ป๋องเขาก็พิสูจน์ผีมานานใช่ไหม

กระสือมันไม่ออกหรอกลุงยืนยันว่าลุงเจอกระสือจริง
ริงอืมอ่าทีมข่าวเราก็ลองไปสำรวจในพื้นที่ดูว่าเอ๊ะ
มีร้านไหนขายหน้ากากแฟนซีหน้ากากยักษ์หน้ากากผีอะไรแบบนี้ไหม
มีไหม ในพื้นที่ไม่มีเลยนะคะ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นการสั่งซื้อจากออนไลน์หรือเปล่า
นี่เขาบอกเขามีแต่ดาบอย่างเงี้เหรอมีดาบอย่างเงี้ ใช่ค่ะ
เอ้าคุยกับคุณธินกรนะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เขาบอกว่าผมเชื่อนะ
เชื่อว่า ผมเชื่อว่ากระสือมีอยู่จริงเจ็ดสิบ
ส่วนอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่เชื่อ
แต่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองไปออกลากกระสือดู

แล้วไงหมายถึงอ๋อเขาจะเอามิดดาบไปล่า
ผมก็นึกว่าไปร้านขายหน้ากากแล้ว มีแต่มิดดาบ

คืนนี้จะลองล่ากระสือดูเพราะว่า
มีเจ้าของรีสอร์ทชื่อปังในอำเภอแก่งคอย
บอกใครจับกระสือได้ให้ค่าหัวแสนหนึ่งไงคะ

ใช่แต่อันนี้เจ้าของรีสอร์ทปังที่สระบุรีแก่งคอยบอก
ใครจับมาได้จะให้ล้านหนึ่งเลย
หรือใครถ่ายรูปได้ชัดจะให้หนึ่งหมื่นบาท
เมื่อคืนคุณธินกรบอกผมล่าแล้วนะผมล่าแล้ว

คืนนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวล่าอีก

คืนนี้เขาจะเอามิดดาบลงยันอัคระของหลวงพ่อพัฒน์
ห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์

แล้วจะไปแบบเงียบจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ

เมื่อคืนก่อนใช่ไหมที่คุณธินกรก็ไปมารอบหนึ่งแล้วแล้วไม่เจอ อ่าไหน

เสียงเขาหน่อยสิ ชาวบ้านนอนกันไม่ได้ภาวะ เพราะว่ามันเหิมเกิมมากไอ้กระสือตัวเนี้ยนี่ นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล่ามันกันที่ลพบุรีตอนนี้ผมอยู่ลพบุรีแล้ว
ชาวบ้านแต่ละบ้านตอนนี้ออกมาอยู่กันหน้าบ้านกันหมด
เพราะว่าไอ้กระสือตัวนี้มันเหิมเกิมมาก
ตอนนี้ชาวบ้านบอกคืนนี้เขาจะไปอีกค่ะ

เอาฝากไว้อย่างนะคุณธินกร
ถ้าเจออะไรก็ว่ากันไปถ้าเจอหน้ากากแบบที่ติใส่ยังไงใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งฟันนะ

ถ้าจับกระสือได้นะปังอยู่ที่แก่งคอยสระบุรี

มีหน้ากากสองอันหรือเปล่า เออ
ทุกผู้ชมครับทีนี้มันก็มีกระแสแพร่หลายแพร่หลายออกมาด้วยนะครับ
อ่าเป็นสาวสองสาวประเภทสอง แต่จากการตรวจสอบติบอกยังไม่เจอนะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้หน้ากากชิ้นนี้อยู่ดีเนี่ย
มันลอยมาได้ยังไงโผล่มาได้ยังไง แล้วคนใส่ที่ว่าเขาถ่ายเป็นรูปแล้วก็บอก
ก็ไม่รู้ว่า คนนั้นคือคือคนที่เอาหน้ากากมาลองสวม หรืออะไรยังไง
นี่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกเจอมันหล่นอยู่ที่ถนน นี่เห็นไหมฮะ อ้าวเอาเป็นว่า
รอดูกันต่อไป แต่ยังไงชาวบ้านก็ระมัดระวังกันไว้หน่อยกันแล้วกันกลางคืนนะฮะ
คือถ้าเกิดถึงขั้นไม่กล้าออกจากบ้านเลยข้าวของหายนี่ก็ยุ่งอีกนะ ใช่ค่ะ